ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคนใน
คู่กัดสะบัดข่าวซุ่มซุ่ม

สงกรานเนี่ยเขาว่ากันว่ามาจุด
ก็อนุญาตให้เล่นแต่ต้องดูให้ดี

แต่ถ้าเกิดว่าทั่วไปตามถนนหนทาง
สาดน้ำไม่ได้ปะแป้งไม่ได้นะคุณชนะ
แต่เอางี้ละกันสงการนี้สาดน้ำได้ไหมไม่สำคัญ
แต่ปัจจุบันไม่ติดโควิดเป็นพอ
อันนี้ดีมากอยากให้เที่ยวสงกรานกันอย่างปลอดภัย

วันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรามันหลากหลายนะฮะ

เมื่อวัยรุ่นทะเลาะกันกลางงานบุญ
เจ้าภาพเลยคว้าไมค์ดายับผ่านเครื่องขยายเสียง
แล้วงานนี้จะจบอย่างไรต้องติดตาม
เมียเมียจับได้
ผัวซุกกิ๊กเจอกันแบบคาหนังคาเขา

เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว

ว่าสงกรานนี้คุณไปเที่ยวที่ไหน
ใช่ค่ะบางคนอาจจะกลับภูมิลำเนาก็ได้
แต่บางคนก็อาจจะไปท่องเที่ยวที่ต่างนะ
ยังไงก็ตามพวกเราอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ชมนะคะ
ส่วนเรื่องนี้นะครับโอ้โหดูแล้วเนี่ย
ต้องฝากเตือนผู้ปกครองช่วยดูหน่อย
วัยรุ่นครับมารวมตัวตีกันเลยครับ
ที่จังหวัดนครปฐมฮะเอาอะไรมาบ้าง
มีดพระด้ามยาว แถมมีระเบิดปิงปองด้วยครับ โอ้ย

รถ

โอ้โหคุณชนะ ทำไมมันอึกกระทึกคึกโครมมันวุ่นวายกันแบบนี้ล่ะคะ
แล้วดูสิครับตีกันอย่างนี้เกรงใจชาวบ้านชาวช่องเขาที่ไหนล่ะ
แล้วตีเอาเอามอไซค์ไปทำอะไรให้เอาเอาไปทำลายอยู่นะตุ้มตุ้มตุ้ม
อย่างเงี้ยแล้วสักพักมีเสียงระเบิดปิงปองคุณชิสา
ป้งแล้วมีการยุให้ปลาระเบิดด้วย
นั่นแหละครับตัวดีเลยแทนที่จะห้ามกันแล้วไปทำสิ่งที่มันดีกว่านี้กลายเป็นว่ายุยงส่งเสริมกันอีกต่างหาก
ค่ะอ้าวที่เห็นอยู่เนี่ยคุณผู้ชมครับถ่ายคลิปกันอย่างเงี้ยเนี่ยนะ
แล้วเอาไปโพสต์ในเฟซบุ๊คบ้างอะไรบ้างกลายเป็นว่าโอ้โห มันมันอุกอาจมันเกินไป
คือฝ่ายฝ่ายที่ถ่ายคลิปเนี่ยนะเขาบอกเขาประกาศตัวว่ากูอ้อมใหญ่
อันนี้เหมือนเป็นชื่อกลุ่มของเขานะดิฉันอ่านตามนี้นะคะ
แล้วทางเพจร่วมข่าวอาชีวะเขานำมาโพสต์ต่อแล้วก็ระบุนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในจังหวัดนครปฐม
คาดว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุก็คือกลุ่มนักศึกษาในพื้นที่นั่นแหละคุณชนะ
คือผมยังเชื่อในสถาบันว่าเขาดูแลเด็กนักเรียนดี
ใช่ไม่เกี่ยวกัน แต่มันก็จะมีบางส่วนนั่นแหละที่บางครั้งบางคราเนี่ยนะฮะ
ชักชวนกันออกมาทำพฤติกรรมแบบนี้ค่ะชาวบ้านรวมถึงชาวเน็ตที่เขาเห็นคลิปเนี้ย
ก็รู้สึกเอือมระอากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะแน่นอนแล้วฮะมันต้องมีคนที่ได้รับความเดือดร้อนเอาง่าย
คนที่เขาขับรถผันสัญจรผ่านไปผ่านมาคุณเห็นไหม
มันจะมีรถกระบะคันหนึ่งที่เหมือนเป็นกระบะทึบที่เขาขนของ
เขาขับผ่านมาพอดีนี่ไงไม่ได้เกี่ยวด้วยเลย
ก็ถือว่ามาอยู่ในพื้นที่เสี่ยงค่ะไม่รู้โดนลูกหลงอะไรไปหรือเปล่า

ก็ต้องฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างแรกเลยสถาบันนะ
ก็ต้องสอดส่องดูแลเด็กนักเรียนของท่านได้มีพฤติกรรมอะไรแบบนี้หรือเปล่า
เอาผิดไหมลงโทษยังไงดีนะคะ
ลงลึกไปกว่านั้นก็คือผู้ปกครอง ก็ต้องช่วยกันสอดส่องดูแล
บางทีเข้าใจผู้ปกครองเหมือนกันนะว่าเข้าใจแหละว่าลูกหลานอาจจะมีพฤติกรรมแบบนี้
บางทีบอกแล้วพูดภาษาชาวบ้านบอกปากฉีกถึงหูแล้วอะ
บางทีเด็กก็คือเด็กไงเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากเตือนไปถึงเด็กเอง

เอามาดูกันแบบนี้อยากจะฝากกันเนอะน้องหนูนะ
ใช้พลังความคิดสร้างสรรค์ความเป็นวัยรุ่นในทางที่ดีน่าจะเป็นประโยชน์กว่านะคะ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันอีกแป๊บเดียวนะครับ
ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
คุณผู้ชมบอกไม่ทันได้ดูทีวีแล้วกำลังเดินทางกลับบ้านเลย
ไม่มีปัญหาค่ะก็สามารถรับชมผ่านทางออนไลน์ได้เหมือนกันนะคุณผู้ชม
อยากจะเล่าเรื่องนี้ช่วงนี้งานบุญเยอะนะคะ
แต่ปัญหาที่ตามมาก็คือทะเลาะวิวาดกัน
วัยรุ่นทะเลาะกันแต่เจ้าภาพงานนี้เขามีทีเด็ดในการจัดการเขาทำยังไงไปดูค่ะ
คุณไว้ เดี๋ยว บักตีกันมึงฟังกู
พ่อแม่สูจ่ายเงินติดดาวรถให้บอก กูจ้างมา กูจ้างมากูจ้างมาบัว

ดนตรีก็เล่นดนตรีประกอบไปด้วย คือมีอยู่คำนึงบอกไหนไหน
ผู้ใดบักไหนบักไหนตีกันแน่บักไหน เออ ถามหาใครเป็นคนตีกัน
นะแต่จังหวะของการด่าเนี่ยมันก็ฟังแล้วก็บาดแทงใจ
แต่จังหวะเพลงที่ประกอบแล้วมันก็ทำให้คำนั้นน่ะ
มันลดความรุนแรงลงได้ คือเรื่องของเรื่องนักดนตรีเขาถูกจ้างมาแล้ว
เออจ้างมาเล่นแล้ว เออ แต่ต้องหยุดเล่นเพราะว่าตีกัน
แต่ไหนเจ้าภาพงานเขาก็ด่าไปแล้ว
จังหวะจะให้มาหยุดเฉยก็ไม่ได้ ก็ถูกต้องแล้วจ้างมาก็ต้องทำงานใช่ไหม
ใช่กลายเป็นว่ายังไงสนุกสนานกันไปเลยทีเดียว
มันมีเสียงอะไรบ้างมีเสียงซาวกีต้ากลอง
ประสานเสียงกลายเป็นว่าจะกลับมาสนุกอีกรอบเหรอ?
คือเมื่อกี้ดิฉันก็ฟังนะ
คือเสียงคนด่าเนี่ยมันก็แบบเขาก็ด่าแรงเหมือนกัน
ก็คือทำให้ความรุนแรงน่ะมันเบาลงจะโกรธก็โกรธไม่ลงยังไงไม่รู้คุณชนะ
เอาแต่เรื่องนี้นะครับผู้ใช้ติ๊กต๊อกรายหนึ่งเขานำคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้แล้วก็ติดแฮชแท็กไว้ว่า
สติสุดท้ายไม่มีสตังค์

โอ้โหสุดท้ายโดนจับได้ความลับมันไม่มีบนโลกนี้หรอก
ผัวหัวซุกกิ๊กเมียจับได้ขาหนังคาเขาเลยครับ
ประกันจะเป็น มีนาแล้วก็จะ ของบ่
อุ้ยเอาอุ้ยอุ้ยนะกูถามอีไหม เอาไหน
บอกว่าไม่มีอะ

ดูไปนะนี่คนนี้เสื้อน้ำเงิน

ยังไงตีตีเลยไหม

เอาไหนบอกไม่มีเมีย
นั่นไงไปโกหกเขา
สุดท้ายโดนจับได้ที่หอพักแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกดครับ

คือเหตุการณ์นี้นะคะมันสร้างความทุกข์อกทุกข์ใจ
ให้กับผู้ที่เป็นภรรยามากนะคะ

ยังไงก็ช่างจะเดินหน้าทำเพื่อลูก
ทีนี้ทีมข่าวก็โทรศัพท์ไปสอบถามภรรยา

สามีเธออยู่ดีก็เก็บเสื้อผ้าออกจากบ้านไป
วันที่เก้าเมษาคือไปแบบที่ไม่รู้เลย
ว่ามีอะไรเกิดขึ้นเพราะไม่ได้มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน
อยู่ก็หายไลน์ไม่ตอบ
อยู่ก็ขนเสื้อผ้าหายออกไป

เอใจแล้วแล้วในช่วงเย็นของวันที่สิบเมษายน
เธอนะครับเลิกงานมาก็เลยขับรถไปเจอ

จากนั้นก็เฝ้าสังเกตโอ้โหนี่ซุ่มโป่งเป็นตำรวจเลยนะ
เหมือนรอจับผู้ร้าย

แล้วอย่างนี้เธอไปหาพยานหลักฐานจนแน่ชัดแล้วว่า
ตรงนี้แหละแหล่งซุกกิ๊ก
เธอก็เลยเนี่ยพุ่งบุกเข้าไปชาร์จเลย

แล้วเธอไม่ได้ไปคนเดียวเธอโทรหาพี่ชายกับพี่สาวให้มาช่วยด้วย

บุกเข้าไปก็เจอภาพแบบนี้แหละครับ

ฝ่ายชายที่ปรากฏในคลิปเนี่ยนะเราก็ไปถามนะ

ตัวผู้ชายกับผู้หญิงรุ่นน้องเนี่ย
รู้จักกันประมาณประมาณสองชั่วโมง

รู้จักกันเมื่อสองชั่วโมงที่แล้ว

รู้จักผ่านแอปพลิเคชันหาคู่
เออพอเจอกันแบบอุ๊ยถูกอกถูกใจ
ก็เลยนัดเจอกันนี่ไงคุณมานัดเจอกันที่นี่

เขาว่าไม่มีอะไรเกินเลย
แค่นั่งคุยกันเฉยเพราะมันยังเพิ่งแค่

ตอนนั้นยังแค่แนะนำตัวเองอยู่เลยว่าชื่ออะไรทำงานที่ไหน
จะเริ่มเกิดนำแต่สุดท้ายภรรยาบุกเข้ามา
ปรากฏตัวตามที่เห็นในคลิปนี่แหละ
เหตุการณ์นี้ตัวผู้ชายเองเขาก็ยอมรับว่าเขาผิด
แล้วเขาก็ขอโทษกับทุกฝ่าย

เขาโทรไปขอโทษรุ่นน้องผู้หญิงคนนั้นก่อน

ที่ไปนัดเจอกันคุยกันสองชั่วโมง

เขายังไม่กล้าติดต่อไปเลย

เนอะ เจอได้อย่างนี้เนอะ

พูดแบบเต็มปากเลยนะบอกกับผู้สื่อข่าวนะบอกว่า
ต้องการเลิกลากับภรรยาคนปัจจุบัน
เขาบอกว่ามันมีปัญหาระหองระแหงกันมาหลายปีแล้ว
ผมไม่ขอบอกแล้วกันว่ากี่ปีเป็นเรื่องภายในเขาอะนะ

ทนกับพฤติกรรมบางสิ่งบางอย่างของทางภรรยาด้วย

ใช่ส่วนคนที่เขาเห็นคลิปนี้นะคะ
คนในโลกออนไลน์เขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากเลย

คือเอาจริงถ้ามันมีปัญหาอะไรก็ควรจะพูดกันแบบตรง
ไม่ใช่ไปแอบทำอะไรแบบนี้กับพฤติกรรมลักษณะ
เหมือนกับเป็นการหลอกกันทำลับหลังกัน

ดูเหมือนผู้ชายอันนี้พูดตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ

ชอบไม่ชอบไปต่อไหวไม่ไหวยังไงคุยกันดีกว่า

นะคะจะได้ไม่เกิดเป็นปัญหาเศร้าแบบนี้

ทำอะไรให้มันตรงไปตรงมาดีกว่านะครับ

อืมถ้ามีจะมาบอกแล้ว
ก็ถูกแล้วความลับก็คือความลับ
เก็บเอาไว้อย่าบอกใครดิฉันก็แย่ดูเผื่อคุณอยากจะบอกดิฉันบ้างแต่
เรื่องนี้ดิฉันอยากจะเตือนเป็นอุทาหรณ์ให้กับเจ้าหนี้

ดอกร้อยละยี่สิบรายเดือนไปหาเถอะตอนเนี้ยมันไม่มีหรอก

ไม่เป็นไรไปศูนย์ยังไงหนูก็ไม่โดนเรื่องดอกเบี้ยอยู่แล้ว

พี่จะมาพูดอย่างนี้ไม่ได้ วันที่พี่เดือดร้อนเนี่ย
เสียงแรงอะไรยามวิการไหม

วันนี้หนูเดือดร้อนหนูแค่ต้องการเงินหนูคืน

วันที่พี่เดือดร้อนพี่ก็มายืมเงินหนูหนูก็ให้ไหม

มันมืดค่ำแล้วอย่ามาโวยวายหน้าบ้าน
ทักเฟซก็ไม่ตอบทักไลน์ก็ไม่อันนี้
ขอเดือนละพันก็ไม่ให้แต่ไปออกรถออกลามา
เขาทำหนูนะ นี่หนูเป็นเจ้าหนี้นะเนี่ย โอ้โห ไม่มีไม่หนีและไม่จ่าย

สไลอีกต่างหาก โอ้โหลูกหนี้คนนี้ก็ทำกับเจ้าหนี้เจ็บแสบเหมือนกันอะตามคลิปเลยคุณผู้ชมเจ้าหนี้เนี่ยเขาไปยืนทวงหนี้หน้าบ้านนะแต่สิ่งที่เจอคืออะไรคะ ไล่เจ้าหนี้กลับบ้านไปแล้วบอกว่าอย่ามาโวยวาย นี่มันกลางค่ำกลางคืนเหมือนเอากฎหมายมาอ้าง กฎหมายทวงหนี้ไง นะมันก็ มี อืม เออ เออ ถามว่ากฎหมายทวงหนี้มันมีไหมมันก็ มี
แต่ว่าเจ้าหนี้เขาก็เดือดร้อนใช่ไหมเขาก็มาแค่ทวง
เงินของเขา อะทีมข่าวของเราติดต่อไป เอ้าต้นสายปลายเหตุเป็นอย่างไร
ติดต่อไปพูดคุยกับนางสาวกฤษณาอายุยี่สิบสองปี

บอกว่าลูกหนี้ของเธอเป็นรุ่นพี่ที่เคยทำงานอยู่ที่เดียวกันกับเธอ
รุ่นพี่คนนี้บอกว่าเดือดร้อนมากมาขอยืมเงินไปใช้จ่ายในครอบครัว
ยืมไปเท่าไหร่ สามหมื่นแปดพัน บาท

ก็ต้องพูดทุกวิถีถูกไหมใช่อะก็บอกว่าเอางี้ละกันขอยืมสามหมื่น
แล้วเดี๋ยวดอกบงดอกเบี้ยคิดให้เลย
ร้อยละยี่สิบต่อเดือนด้วย โอ้โหอันนี้พูดให้คุณผู้ชมรู้ไว้นะคะ
มันเป็นดอกเบี้ยที่เกินกฎหมายกำหนดนะ
แต่เขาก็เสนอให้เพราะเขาอยากได้เงินแหละ
เออแต่ด้วยความที่ว่าเขาเสนอมาเพราะว่าเขาอยากได้เงินถูกไหม

ลูกหนี้เสนอเองนะและด้วยความที่ตัวเธอนางสาวกฤษณาเนี่ยสงสาร

แล้วประกอบกับเอ้าก็ได้ดอกเบี้ยด้วย

ก็ยอมตกลงอะแล้วยังไงจะให้คืนเดือนละ หนึ่งถึงสองพัน บาททุกสิ้นเดือน
ก็คือเป็นข้อตกลงกันว่าลูกหนี้ต้องคืนเดือนละ หนึ่งถึงสองพัน บาท

รุ่นพี่ไม่จ่ายตัวเธอก็แหมทำได้แค่ทวงถามอะ

เออเนี่ยค่ะจนเวลาล่วงเลยมาปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ย
ตัวเจ้าหนี้คือคุณกฤษณาเนี่ยเดือดร้อนนะคะเดือดร้อนเงินนะคะ
แล้วก็ประกอบกับว่าเห็นลูกหนี้เนี่ยนะไปถอยรถใหม่

มีทั้งมอเตอร์ไซค์รถเก๋ง
อ้าวล่ำซำแล้วนี่ลูกหนี้ฉัน
เลยคิดว่าลูกหนี้ต้องมีเงินมาคืนฉันบ้างแหละ

เนี่ยค่ะคุณแล้วก็ฉีดน้ำไล่ตามที่เห็นนี่แหละ

นี่ เจ้าหนี้ นางสาวกฤษณาบอกว่า ก็บอก แหละ
รู้ว่าทวงหนี้แบบนี้มันผิดกฎหมายเธอรู้แหละ
แต่หากลูกหนี้จะแจ้งความจับเธอเอางี้
ลุยเลยอยากแจ้งแจ้งเลยเธอบอกเธอไม่หวั่น

ใช่ไหมให้รู้กันไปเลยใครเป็นใคร
หนี้ก็สู้ลูกหนี้สู้กลับอีกต่างหาก
แต่สู้กลับแบบนี้มันก็ทำร้ายจิตใจ

ก็ถ้ามุมคุณชิสาก็ถูก
ถ้าในวันที่เราเดือดร้อนไปยืมเงินเขาเขาเดือดร้อน
แล้วถ้าคุณมีคุณมีพอจะให้เขา

สองพันดิฉันว่าถ้าตั้งใจจะคืนมันคืนได้
แต่ถ้าถามในมุมของคนที่เป็นลูกหนี้
แล้วถ้าเกิดว่ามาถูกแบบว่าถ่ายคลิปแล้วเอาไปโพสต์ประจานแบบนี้

แสดงว่าทั้งสองฝ่ายก็คงจะต้องเจรจาตกลงกัน
เอาไงดีล่ะ มันลำบากใจมากอย่างนี้เลยอย่าให้ยืม
ถ้าเป็นคนที่จะเป็นเจ้าหนี้นะอย่าให้ยืมดีกว่ายิ่งเพื่อน
คนในครอบครัวญาติพี่น้องคนใกล้ชิดเนี่ย

การไม่มีหนี้และไม่มีลูกหนี้ คือลาภอันประเสริฐจริง เออ ค่ะ
แต่ว่าถ้าเจอสถานการณ์จริงนี่เครียดนะคะค่อยคุยกันแล้วกันค่ะ
เรื่องของอุบัติเหตุกันบ้างนะครับเวลาขับรถออกมาจากซอย
โอ้โหบางทีคุณต้องดูให้ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ถนนที่คุณจะขับต่อมันเป็นรถที่วิ่งเร็วด้วยแล้วก็ต้องระวังให้มากครับ
อ้าว ต้อง ยอมรับว่าดูแล้วก็ตกอกตกใจตามไปด้วย โอ้โ ห ค่ะ
คือขับรถตรงมาเรื่อยตามภาพที่เห็นนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
แน่นอนฮะลักษณะเนี่ยมันก็มีเหมือนรถจะออกจากซอยแม่
นี่มาแล้วมาแล้วโอ้โหคือแบบว่าเกือบไปเหมือนกันนะ
คือฝั่งที่ขับรถตรงไปเนี่ยเขาก็ต้องหักพวงมาลัยหลบ
ขณะเดียวกันรถที่ออกมาจากซอยเนี่ยรถคันสีขาวเนี่ยเขาก็ยังดีที่ยังหยุดทัน

เหมือนกับว่าบางทีออกมาแบบลอยไม่ทันได้ดูอะ
ถูกอาจจะมัวแต่มองฝั่งซ้ายก็คือฝั่งที่จะเป็นเลนที่เราจะข้ามไป
พอหันมาทางขวาอ้าวมีรถมานี่

เกือบไปแล้วก็ตกใจกันทั้งสองฝ่ายนะ
เพราะฉะนั้นใครออกจากซอยก็ตามดูให้ดี
ซ้ายดูขวาดูแล้วดูอีกป้องกันอุบัติเหตุเอาไว้ก่อนนะคะ
อีกหนึ่งเรื่องราวหนึ่งค่ะก็เป็นอุบัติเหตุบนท้องถนนเหมือนกัน
เวลาขับรถบนถนนก็ควรที่จะขับให้ถูกเลนนะ
ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยอาจจะเกิดอุบัติเหตุถึงแก่ชีวิตแบบนี้ก็ได้ค่ะ อะไรวะ
อะไรวะ โอ้โหเป็นใครใครก็ตกใจคุณชนะคุณดูอีกครั้งหนึ่ง
ภาพหน้ารถเนี่ยบันทึกภาพว่ามอเตอร์ไซคันนี้สวนมาแบบนี้ค่ะ

คือเราดูไปเนี่ย
เอียงตัวหลบตามเลยนะเอาจริง

เห็นไหมดูไปเรื่อยนะตอนที่เขาพุ่งมาใส่อะ
รถคันนี้ก็หักหลบใช่ไหมคนดูอย่างเราอะ ก็หลบด้วย
อ่าดูจังหวะอย่างนี้นะ อะ
อย่างนี้เห็นไหม มาแล้ว เรายังบอกอุ้ย มันน่ากลัวจริงๆอะ ดูค่ะ มาแล้วก็อุ้ย นี่ขนาดว่าเราเป็นคนดู
ดูจากคลิปดูในข่าวยังตกใจ
ถามว่าทำเพื่ออะไรอย่างเงี้ย แล้วระยะทางมันไกลมันไม่ใช่แบบสั้นๆด้วยนะไม่รู้เลย
เดี๋ยวสิมันเลนไหนเอาดูก่อนคุณดูก่อนเลนไหนเป็นเลน

ถ้าเป็นถนนสองเลนแบบนี้มันก็ต้องเป็นเลนหนึ่งที่ไป

ส่วนอีกเลนนึงน่ะเห็นไหมที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเขาจะมีเกาะกลางอยู่
จะมีร่องร่องถนนเป็น อีกฝั่งหนึ่งก็คือเป็นฝั่งที่ขับตรงมาอย่างนี้
แสดงว่าฝั่งนี้คือไปอย่างเดียวล่ะ ชัดเจนว่ามอเตอร์ไซค์เขาผิดเลนแน่
อุ้ยลักไก่เหรอ แต่มาแบบนี้อันตรายมาก อืม จริง
ขอบคุณคลิปจอสร้อยเรดิโอนะคะนำมาเตือนภัยกันเอาไว้ค่ะ
ยังไงขับขี่ปลอดภัยเคารพกฎจราจรด้วยนะคะ
มาดูเรื่องของอุบัติเหตุที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นจริง

จากเหตุการณ์นี้รถใหญ่เขาขับตรงไปแต่เหมือนกับว่าแรงลม

อุบัติเหตุจริง เพราะผมเชื่อว่าไม่มีใครอยากให้มันเกิดแบบนี้แล้วมันเป็นความไม่ได้ตั้งใจ จริง
คือรถใหญ่รถสิบล้อแต่ถ้าขับด้วยความเร็วระดับหนึ่งอะมันจะเกิดแรงลมแล้วเขาเรียกว่าลมดูด
อ่านี่ไงแล้วพอ ดูด ดูดอะไร มันดูดเอาbarrier มา ซึ่งไปกระทบกับรถมอเตอร์ไซค์
เตอร์ไซค์ก็ขับขี่มาของเขาอยู่ดีดีก็ไปพุ่งชนแบรีเออร์แล้วก็ล้มแบบนี้
แล้วคุณดูค่ะมันหวิดไปนิดเดียวที่หัวจะไปโดนล้อรถเมย์ จริงจริงโอ้โหเป็นเหตุการณ์ที่อันตรายมากนะครับ
แบบนี้เนี่ยบางทีก็ต้องฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ดูแลเจ้าแบรีเออร์ตรงนี้ที่เขาขวางเขากั้นไว้เนี่ย
บางทีอาจจะต้องหาตัวทุ่นน้ำหนักให้มันมันหนักกว่านี้ไหม จริงนะคือแบบนี้เข้าใจได้ว่ามันเอาไว้ขยับแหละ
แต่ว่าถ้าหากว่ามันเคลื่อนไหวง่ายแบบนี้มันก็เกิดอุบัติเหตุต่อคนอื่นที่เขาใช้รถใช้ถนนนะคะ
แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะเปลี่ยนอารมณ์ได้มากแค่ไหนเพราะมันก็เป็นอุบัติเหตุเหมือนกัน ของสาวๆที่เวลา เขาเดินในซอย แล้วแต่งตัวล่อตาล่อใจ อาจจะเสี่ยงทำให้เกิดอุบัติเหตุแบบนี้ค่ะ เหรอ อา เฮ้ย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

เทนต์มากกว่า ไม่กะแบบว่าเออ แบบยังไงมันเป็นอุบัติเหตุเหรอผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของคอนเทนต์ด้วยอะไรนะ เออสนุกสนาน
ธรรมดาแหละเออแต่มันก็เกิดขึ้นได้อะคอนเทนต์ไม่คอนเทนต์ยังไงคุณตามไปดูใน TikTok บักแมงจาดิฉันว่าเขาก็คงเป็น content creator แหละแต่ขณะเดียวกันเหตุการณ์จริงก็เกิด
ขึ้นได้เอาจริงเวลาโดนหมาไล่นี้ทำตัวไม่ถูกนะ ไอ้ที่มาของคำว่า
หมาเห่าเนี่ย นี่ไง หมาเห่าหมาเห่าหมาเห่า

ละละนะนองสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนจะโทนป้าโทนโทน
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลาน
นี่อยู่ห่างกันประมาณสักเมตรหนึ่งพอดีเลย

นะวิธีการก็คือเอารางไม้ไผ่เอามาเกยแบบนี้
แล้วพระพระสงฆ์แต่ละรูปก็เอามือรองไว้ด้านปลาย
แต่จริงไอ้ประเพณแบบนี้ผมเคยเห็นนะ

แต่ก็ใช้รางแบบว่าเป็นรางไม้ไผ่แบบนี้
ราดลงไปทีเดียวก็จะได้ส่งน้ำพระพุทธรูปแบบทั่ว

เป็นกิจกรรมดีของทางมหาวิทยาลัยนะครับ

เอางี้ละกันดูแล้วก็เป็นอะไรที่เป็นไอเดียดี

ค่ะไปดูลีลาการเต้นของเด็กน้อยสองคนนี้หน่อย
รู้เลยว่าโตขึ้นต้องไม่ธรรมดาแน่ค่ะ
โอ้โหเป็นไงเอวเอวเด้งเป็นสปริงเลยค่ะคุณ

เสื้อลายสก๊อตกับเสื้อแดงจับตาดูดี
โยกเริ่มเด้งแล้วเริ่มเด้งแล้ว
แต่ว่ามีผู้หญิงเขาแบบน้องหางเครื่องเขาเชียร์ด้วย
นี่พอมีสาวเชียร์ไม่ได้เลยเด็กพวกนี้
ของมันขึ้นของมันขึ้นเฮ้ยอ้าวดู